ต้องบอกว่าต้องจับตากันแบบชั่วโมงต่อชั่วโมง

เพราะว่าท่าทีของแต่ละฝ่ายนั้นคุณผู้ชมครับออกมาแหลมคมเหลือเกิน

เก้าไกลบอกว่าก็ที่คุณไปคุยกับพักต่างมานะ
เอาข้อมูลมาส่งมาอย่างเป็นรูปธรรมนะครับ
แล้วถ้าสมมุติว่า พักที่คุณไปคุยมาน่ะเขาไม่เอาฉันเธอต้องเลือก
หมายถึงเพื่อไทยครับเพื่อไทยต้องเลือกแล้วล่ะ
นี่ครับคนนี้พูดวันนี้ คุณชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาธิการพรรคก้าวไกลครับ
เปิดเผยกรณีที่หลายพักเคลื่อนไหวประกาศไม่ร่วมงานกับก้าวไกลนะครับ
ก็เดี๋ยวบอกว่าจะรอคุยกับพักเพื่อไทยนะครับแล้วก็อีกแปดพักวันพรุ่งนี้นะครับ
รวมกันแปดพรรคในวันพรุ่งนี้ส่วนเรื่องการแก้ไขมาตราหนึ่งร้อยสิบสองจากการพูดคุยกับเพื่อไทยครั้งล่าสุดนะครับ
พรรคก้าวไกลต้องการทราบรายละเอียดอย่างเป็นรูปธรรม
ว่าที่ไปคุยคุยมานะครับที่เพื่อไทยไปทำการบ้านไปรับข้อเสนอมาแล้วบางพรรคบอกว่าไม่ร่วมงานกับก้าวไกลนะครับ
เพื่อไทยเนี่ยก็คงต้องเลือกแล้วล่ะฟังเสียงคุณชัยธวัฒน์ครับ
หากบอกว่ามันไม่มีทางอื่นนะครับ ไม่สามารถ จัดตั้งรัฐบาลได้ด้วยเหตุผลนี้ นะ
แล้วพักที่คิดว่าเพื่อไทยไปคุยแล้วมันถึงสถานการณ์ที่จำเป็นต้องเลือกนะครับ
ซึ่งผมยังไม่คิดว่าถึงนะครับต้องย้ำอย่างนี้ก่อน
แต่ถ้าต้องเลือกก็ในเมื่อพรรคจำนวนหนึ่งบอกว่าอุดมการณ์และวิธีการแนวทางในการทำการการเมืองไม่ตรงกับก้าวไกล
ก็เพื่อไทยก็คงเป็นก็จำเป็นต้องเลือกนะครับ
ถ้ามันเดินถึงสถานการณ์นั้นจริงๆว่าแล้วพรรคเพื่อไทยมีอุดมการณ์และแนวทางทำงานทางการเมืองใกล้เคียงกับใครมากกว่า

เวลาต้องเลือกนี่ยังไงดีเราเข้ากันไม่ได้หรือเธอดีเกินไป
แต่ก้าวไกลเขาบอกว่าก็ขึ้นอยู่กับจุดยืนของคุณคืออะไร
ถ้าจุดยืนเป็นจุดยืนเดียวกันกับทางก้าวไกลหรือว่าใกล้เคียงกันกับทางก้าวไกลก็มาอยู่กับทางก้าวไกล
คุณชัยธวัฒน์บอกต่อบอกว่ามีความเป็นไปได้ว่าในที่สุดนะครับจะได้เสียงจากสวเพราะมีการพูดถึงสว.
แม้จะไม่มีเสียงส่วนใหญ่แต่มี ห้าสิบหก คน ซึ่งหากได้เสียงสวมากพอก็นะก็น่าจะได้แหละหรืออาจจะใช้เสียงสสเพิ่มไม่ต้องมาก
เพื่อไทยก็ได้ส่งคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนะครับไปคุยกับสวก็ต้องรู้ว่าสวเนี่ยจะถอยมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง อย่างไรนะครับ
หากสสมีเงื่อนไขเรื่องมาตราหนึ่งหนึ่งสองจะทำอย่างไรคุณชัยธวัฒน์บอกว่าถ้ายังมีเป้าหมายจัดตั้งรัฐบาลรวมแปดพรรคให้ได้
คิดว่ายังหาทางออกได้เสมอ ซึ่งเพื่อไทยนะครับก็ยังจับมือกับแปดพรรคแน่นนะ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้คุยกันฟังคุณชัยธวัฒน์อีกทีนะครับ
ถ้าเกิดทางสว นะครับที่เพื่อไทยไปคุยแล้วมีข้อเสนอ นะครับเรื่องนี้ เราก็คงรอฟังว่ารูปธรรมรายละเอียดจะเป็นอย่างไร
ก็ต้องฟังต้องต้องฟังข้อเสนอก่อนนะครับสิบเดือนอาจจะนานไป นะครับเอ่อตอนนี้เรายังเชื่อนะครับว่าถ้าพรรคอันดับหนึ่งอันดับสองเนี่ย นะครับรวมถึงอีกหกพรรคที่เหลือจับมือกันแน่นเนี่ย การจัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยเนี่ยเป็นไปได้ยากกว่า ยากกว่าของฝั่งแปดพรรคอีกนะครับ
หากมีแนวทางมาเป็นรูปธรรมเนี่ยมันจะพิจารณากันง่ายขึ้นเพราะที่ผ่านมาเนี่ยเป็นเพียงการพูดกว้าง
พอถามย้ำว่านะครับมองอย่างไรที่ขณะนี้เหมือนกับเป็นเกมการเมืองบีบก้าวไกลให้ไปเป็นฝ่ายค้าน
คุณชัยธวัฒน์บอกว่าก็ไม่แปลกที่คนจะมองแบบนั้นแต่นะครับ
ก้าวไกลจะทำให้ดีที่สุดครับ ค่ะและอย่างที่คุณณัฐพงศ์บอกว่า
สสก้าวไกลวันนี้ประชุมออนไลน์กันเนี่ยนะคะก็คือเป็นการประชุมพรรคเพื่อที่จะกำหนดทิศทางการร่วมรัฐบาลนะคะ
แล้วเขาก็ได้ข้อสรุปบอกว่าก้าวไกลเนี่ยยืนยันจะไม่ร่วมรัฐบาลกับพรรคพลังประชารัฐและพรรครวมไทยสร้างชาติ
เขาก็มีเหตุผลเหตุผลหนึ่งก็คือสัจจะที่ให้ไว้กับประชาชนนะคะซึ่งเป็นข้อร่ายมาเลยนะคะ
อย่างข้อหนึ่งเขาบอกว่าแน่ชัดว่าพลังประชารัฐมีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเป็นหัวหน้าพรรค
และรวมไทยสร้างชาติมีพลเอกประยุทธ์จันโอชาเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี
ทั้งสองคนเป็นหัวหอกหลักในการยึดอำนาจทำรัฐประหารเมื่อปี ห้าเจ็ด
ซ้ำยังมีกระบวนการสืบทอดอำนาจผ่านรัฐธรรมนูล สองพันห้า
กลไกและองค์กรสถาบันทางการเมืองต่างจนถึงปัจจุบัน
ข้อที่สองก็คือก้าวไกลมีจุดยืนชัดเจนต่อประเด็นการสืบทอดอำนาจ
และประกาศตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมปี หกห้า ว่าจะไม่จับมือกับพรรคการเมืองที่สืบทอดอำนาจ
และประกาศย้ำต่อประชาชนทุกรายการทุกเวทีหาเสียงเลือกตั้ง
สาม ก็คือผลการเลือกตั้งที่ผ่านมาเป็นการประกาศเจตจำนงของประชาชนที่ชัดเจน
ว่าต้องการเปลี่ยนขั้วรัฐบาล เลยลงคะแนนเลือกพรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทย
จนชนะเป็นอันดับที่หนึ่งและอันดับสองรวมกันได้แปดพรรคการเมืองที่มีแนวทางยุติการสืบทอดอำนาจ
ได้ที่นั่งในสภา สามร้อยสิบสอง จาก ห้าร้อย ที่นั่ง คะแนนดิบสูงถึง ยี่สิบเจ็ด ล้านเสียง
ชัดเจนว่าประชาชนต้องการพลิกขั้วเปลี่ยนข้างรัฐบาล
คือจัดตั้งรัฐบาลใหม่ให้สำเร็จเพื่อหยุดยั้งการสืบทอดอำนาจของรัฐบาลเดิมนะคะ ข้อที่สี่ก็คือแม้ว่ากลไกสวที่มาจากการแต่งตั้งของคสช.
จะขัดขวางนายพิธาแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีทำให้พรรคก้าวไกลไม่สามารถเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลได้
แต่เรายืนยันว่าสิ่งสำคัญไม่ใช่นายพิธาเป็นนายกหรือก้าวไกลเป็นรัฐบาล
แต่คือการจัดตั้งรัฐบาลที่ประกอบด้วย แปด พรรคตามมติประชาชน
ก้าวไกลจึงเปิดทางให้พรรคอันดับสองเพื่อไทยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลเดินหน้าหาเสียงสนับสนุน
และข้อห้าค่ะการจัดตั้งรัฐบาลให้ได้โดยเร็วถึงแม้ว่าจะมีความสำคัญต่อการแก้ไขปัญหาประชาชน
อาจยากต่อการเรียกกลับคืนค่ะ
และข้อที่หกนะคะก้าวไกลขอยืนยันสัจ
ที่ให้ต่อประชาชนไม่สามารถร่วมรัฐบาลกับพรรคการเมืองที่สืบทอดอำนาจ
ว่าจะเป็นพลังประชารัฐหรือรวมไทยสร้างชาติ
จะพยายามอย่างถึงที่สุดในการผนึกแปดพัก
สะท้อนเสียงประชาชนกว่า ยี่สิบเจ็ด ล้านเสียง
เพื่อจัดตั้งรัฐบาลที่ได้รับการยอมรับจากประชาชน
และพาประเทศไปสู่เส้นทางที่ถูกต้อง
ระบอบประชาธิปไตยอันมีอำนาจสูงสุดเป็นของประชาชนค่ะ